ทุกผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งที่คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่
เรื่องของคุณครูนะครับที่ลงโทษเด็กนักเรียนนะครับ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ย

การสั่งสอนมากเกินความจำเป็นไปหรือเปล่า
ก็ไม้เรียวตีมือแต่ว่าเสียงนี่ดังฟังชัดเหลือเกิน
คือถ้าเด็กจะทำอะไรผิดอะไรยังไงเนี่ย
มีวิธีลงโทษอย่างอื่นที่มันดีกว่านี้ไหม
แล้วแบบนี้เนี่ยเด็กจะหลาบจำหรือเปล่า
หรือเด็กจะจะจำไหมหรือว่ายังไงเนี่ยฮะ
ระบุพิกัดว่าเป็นโรงเรียนแถวอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
สาเหตุเนี่ยทางสื่อโซเชียลที่ลงเอาไว้บอกว่า
เพราะเด็กส่งสมุดงานช้า
ก็ ต้องรอฟังแล้วฮะว่าโรงเรียนหรือว่าคุณครูจะว่ายังไง

ก็เดี๋ยวต้องรอฟังเหตุผลคุณครูเขาก่อนใช่ไหมฮะ